มาติดตามกันต่อช่วงนี้กับขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลิกขจาย
มาคุยกันต่อกับเรื่องของมาตรการความปลอดภัยกับเรื่องของเรือนะครับ

ให้เกิดเหตุเรือล่มซ้ำรอยที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยา
รวมทั้งทางด้านของพลเอกประวิทย์ออกมาการันตีว่าจะแก้ปัญหาเรื่องของรถติดให้ได้ใน เจ็ด วัน

มีคำตอบมาจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ดรอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์แล้วครับ
ว่า หลังจากเรือล่มที่อยุธยาคราวนี้ จะต้องมีมาตรการออกมา ทั้งมาตรการระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก

ดูเนื้อหาที่ท่านรัฐมนตรีชี้แจงมาเนี่ย

ท่านบอกว่า ได้สั่งการให้กรมเจ้าท่า
ตรวจสอบข้อเท็จจริงการกำกับควบคุมดูแล และการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง

เอากันตั้งแต่การจดทะเบียนเรือ

การออกใบอนุญาตผู้ควบคุมเรือ

การติดตั้งอุปกรณ์ช่วยชีวิตในเรือ
รวมไปถึงสิ่งที่ผมพูดวันก่อนก็คือว่า
ให้มีเรือราดตระเวนตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางด้วย
นอกจากนั้นเนี่ยทั้งหมดที่ว่าเนี่ยท่านบอกว่าภายในสิบวันเนี่ยจะต้องเห็นผล
แล้วนอกจากนั้นยังได้สั่งการให้มีการตรวจสอบ มาตรฐานความปลอดภัยของท่าเรือ
ทั้งในส่วนของท่าเรือสาธารณะและท่าเรือเอกชน
แล้วก็ให้รวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้อง
รวมไปถึงการลุกลำน้ำของโครงสร้างพื้นฐาน
ซึ่งเป็นปัญหาต่อการเดินเรือ
บอกว่า จะให้ติดตั้งอุปกรณ์ความปลอดภัยและอุปกรณ์อื่น
ตามจำนวนที่กฎหมายกำหนด อันนี้ก็เช่นว่า เสื้อชูชีพ
เสื้อชูชีพเนี่ยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จ
ทีนี้ระยะยาวล่ะ ระยะยาวเนี่ย คุณอาค
บอกว่า จะควบคุมระยะต่อไปไม่ให้เกิดซ้ำซ้อนโดยจะบังคับให้ใช้มาตรการด้วยการดึงเอาเทคโนโลยีมากำกับการเดินเรือโดยสาร
ทำยังไงฮะ คือให้กรมเจ้าท่าเนี่ยออกประกาศเลยนะครับ ให้ตรวจเรือโดยสารที่มีขนาดรับผู้โดยสารตั้งแต่ ยี่สิบห้า คนขึ้นไป
เพื่อเป็นเครื่องติดตามเรือเมื่อเกิดเหตุหรือเดินเรือผิดเส้นทาง
คำสั่งอันหลังเนี่ย บอกว่าจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปี
มาแค่นี้ยังไม่พอ หลังจากนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่การท่าเนี่ยการของกรมเจ้าท่า
จะต้องดำเนินการจัดทำระบบแจ้งเรือเข้าออก เข้าออกจากท่า ให้เป็นระบบ
เรือโดยสารมีจุดต้นทางปลายทางยังไง โดยจะดำเนินการให้แล้วเสร็จ
ภายในกลางปีงบประมาณ หกสิบ ซึ่งถ้าทำได้อย่างว่าเนี่ย
จะทำให้เรือโดยสารทุกลำ ที่จะทำการเดินเรือหรือออกนอกเส้นทาง
ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ควบคุม โอ้ ฟังแล้วก็อนุโมทนาสาธุเลยครับ
ถ้าทำได้อย่างที่ว่าเนี่ย นี่จะเป็นมาตรฐานสากลที่
ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วทั้งโลกเขาทำกัน เขาเอาจริงเอาจังกันแบบนี้
แต่นี่แม่ ไอ้บ้านเราเนี่ยเวลาเกิดเหตุขึ้นมาทีก็เป็นแบบนี้
สั่งการกันพุบพับพุบพับ จะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้
แต่ว่าพอ พอเหตุการณ์ผ่านไปสักพักหนึ่งไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
ก็เริ่มหย่อนยาน การตรวจตราอะไรที่ว่าที่รัฐมนตรีบอกเมื่อสักครู่เนี่ย
ถ้าทำได้อย่างต่อเนื่องให้เป็นมาตรฐานเนี่ย มันก็ดีครับ
แต่ผมเป็นห่วงว่า พอผ่านไปสักพักนึง
ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม ปัญหาของประเทศไทยอยู่ตรงนี้ครับ
การบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ ไม่ต่อเนื่อง
นายสั่งการมาทีนึงกุลีกูจอกันทีนึง
เกิดเหตุที่หนึ่งกุลีกูจอกันทีนึง
แต่พอเข้าสู่สภาวะปกติ ลานมันหย่อน ลานมันไม่เดิน
ว่าจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกหน่วยงาน
คราวนี้ลองดูกรมเจ้าท่าอีกทีนึงสิ
ว่ามาตรการที่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ย มีเจ้าหน้าที่เพียงพอรองรับไหม
งบประมาณนั้นไม่น่ามีปัญหาขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
ว่าจะต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหน
ถ้าทำอย่างที่ว่านี้ การจราจรทางน้ำจะดีขึ้นเยอะ
อุบัติเหตุเยอะนะครับทางน้ำเนี่ยเพียงแต่ว่าไม่ค่อยเป็นข่าวเท่านั้น
เราก็หวังว่า โดยมาตรการที่รัฐมนตรีอาคม แจ้งมาเนี่ย
น่าที่จะทำให้การป้องกันภัยที่จะเกิดขึ้นทางน้ำเนี่ย
ทำได้ดีขึ้นอันนี้ก็อนุโมทนาสาธุด้วย
แต่ว่าต้องจับตามองการทำงานของเจ้าหน้าที่กรมการท่าต่อ
ถัดมา อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับคนกรุงเทพส่วนใหญ่เรื่องการจราจรติดขัด
โอ้วันนี้เห็นหัวข่าว ท่านรองนายกประวิตร
ที่ท่านได้รับมอบหมายจากนายก ท่านออกมาท้าทายเลยนะ
บิ๊กป้อมงัดมาตรการจับแหลกปรับโหด คุยเวอร์แก้จราจรเจ็ดวันโล่ง
ท่านบอกว่าอย่างนี้ ท่านเมื่อวานนี้ท่านแถลงข่าว
แล้วท่านก็บอกนี่ ขอให้สื่อมวลชนติดตามดูนะ
ว่ามันจะดีขึ้น แล้วเมื่อการจราจรดีขึ้นก็อยากให้สื่อชมบ้าง
อันนี้ไม่ต้องห่วงฮะถ้าดีขึ้นจะชม
เพราะตอนรถติดด่ากันอย่างเดียว แล้วท่านบอกว่า
ผมรับรองว่า ภายในเจ็ดวันการจราจรจะดีขึ้น
ท้าให้เอาเวลามาจับได้เลย ไม่ว่าจะเป็นถนนสายไหนมาเลย
แต่ว่าในช่วงที่ฝนตกเนี่ยช่วยอะไรไม่ได้นะ
เพราะลดความเร็วมันก็ลดลง
แต่ถ้าวันปกติฝนไม่ตก รับรองว่าดีขึ้น
เท่าที่ผมเดินทางสัญจรไปมาขณะนี้
สามารถทำเวลาลดลงมาจากเดิมแล้วสิบนาทียี่สิบนาที
แล้วนี่ประโยคสุดท้าย ถ้าไม่ดีขึ้น
จะมาเอาอะไรจะมาทำอะไรกับฉันก็ได้
อยากให้ทำอะไรก็เอานี่ท่านท้านักข่าวด้วยนะ
แล้วสุดท้ายท่านก็บอกว่าต่อไปนี้เจ้าหน้าที่
กวดขันจับปรับตลอด สั่งการไปแล้ว
ใครโดนใบสั่งแล้วไม่ยอมเสียค่าปรับ
จะไม่อนุญาตให้ไปต่อทะเบียน
แต่ถ้าอยากต่อทะเบียนต้องเสียค่าปรับสี่เท่า
เป็นอย่างน้อยเดี๋ยวก็จะออกคำสั่งลงไป
นี่ ดีครับ แต่ผมบอกท่านนะ
ว่าคนที่ได้ใบสั่งแล้วไปต่อทะเบียนไม่ต่อให้เขา
ขัดรัฐมนูลนะ ต้องไปแก้กฎหมาย

ถ้าจะดูว่าใครเจอใบสั่งมา
แล้วไปถึงต่อทะเบียน ไม่ต่อทะเบียนให้

ที่เขารับหน้าที่จดทะเบียนเนี่ยให้
ทุกวันนี้ยังไม่เชื่อมกันครับ ไม่เชื่อมกัน คนที่ไม่เสียใบสั่งเนี่ย
ไปต่อกรมการขนส่งไม่มีข้อมูลหรอกครับ ว่าเจ้าของรถคันนี้
หรือคนขับขี่รถคันนี้เจอใบสั่งมาแล้วกี่ใบ
ที่ยังไม่เอาไปจอดทะเบียนตอนนี้ยังครับ ขู่กันมาแล้วหลายปี
คนกลัวก็รีบกุลีกูจอ ไป ไปจ่ายใบสั่งก่อนกลัวโดน
กลัวโดนเวลาไปไปต่อทะเบียนรถคนไม่กลัวไปเดินแล้วไปต่อแล้วเดินผิวปากลงมา
บอกไม่เห็นมีอะไร ไม่เห็นมีอะไรก็แปลว่าระบบยังไม่เชื่อมกัน
ท่านสั่งการอย่างเดียวไม่พอต้องหางบประมาณให้ สำนักงานตำรวจเนี่ย
ไปทำเรื่องเชื่อมข้อมูลกับกรมการขนส่งทางบกเสียด้วย
ถัดมาท่านบอกว่า รถชนกัน คันสองคันลงมาตีกันรถก็ติดไปหมด
คำว่าลงมาตีกันหมายถึงว่าลงมา ลงมาเถียงกัน
หรือไม่ก็ต้องรอให้ประกันมาถ่ายรูปแล้วถึงจะแยกรถได้
อันนี้ ท่านไปคิดดูเถอะ ว่าจะทำยังไงที่จะให้รถทุกคันเนี่ย
เมื่อมีประกันภัยแล้วเนี่ย ให้ระบบประกันภัยเนี่ย
มันเชื่อถือกัน ระหว่างบริษัทกบริษัทขอ
พอชนโป้งปั๊บเนี่ยแยกรถออกมาก่อน
หน้าที่ประกันไปตกลงกันทีหลังคันไหนผิดคันไหนถูก
เมื่อประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยไปจ่ายเงินกันเอง
ถ้ารอให้บริษัทประกันมาถ่ายรูปบางที ครึ่งชั่วโมงกว่า
โอ้โหรถติดกันไปหมด
คนจะไปสุวรรณภูมิจะไปขึ้นเครื่องตกเครื่อง
คนจะไปทำงานทำงานไม่ทัน วุ่นวายกันไปหมด
เพราะรถชนกันเขี้ยแค่สองคัน
ฉะนั้นระบบแบบนี้ต้องแก้ให้ได้
ต้องแก้ให้ได้ฮะไปดูเถอะจะแก้ยังไง
ถามท่านรัฐมนตรีอาคมท่านเคยคุยกับผม
ท่านบอกว่าเรื่องนี้ท่านกำลังจะคุยกับบริษัทประกันภัยอยู่
เชิญมาสิครับสมาคมบริษัทประกันภัยเนี่ย
ทำยังไงพวกคุณถึงจะเชื่อถือซึ่งกันและกัน
รถชนกันโป้ง แล้วก็ไปใครผิดใครถูก
ไปว่ากันทีหลังแยกรถก่อน
ในกรณีรถทุกคันต้องมีประกัน

เขามีระบบความเชื่อถือในทางประกันภัยเนี่ย

รถชนกันโป้งต่างคนต่างลงมาโค้ง
โค้งกันไปโค้งกันมาแล้วก็แยกรถ

ใครผิดใครถูกเขาไม่มีปัญหา

เรื่องของรัฐมนตรีอาคมกับเรื่องของพลเอกประวิตร

ใกล้ตัวเราทั้งนั้นเลยครับคุณก้อฟคุณดาวครับ

ถ้าชนแล้วแยกนะจบยากครับ

ใครผิดใครถูกได้หรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ ก็ไปจัดระบ